อีกหนึ่งวิธีเป็นวิธีครอบครูของสำนักศักยันต์แห่งหนึ่งนะคะ
ขณะที่อาจารย์กำลังครอบครูให้กับลูกศิษย
ปรากฏว่าเขาเกิดอาการประหลาดแบบนี้ขึ้นค่ะ

ยัดลงไปแบบนี้ก็มีอาการประหลาดเลยนะคะ
นี่คือพิธีศักยันต์ของสำนักศักยันต์อาจารยะเข็มเมตตา
อยู่ที่อำเภอบังปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
อาจารย์ท่านก็ครอบครูให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่เลื่อมสายศรัทธา
ต่อครูบาอาจารย์แล้วก็คนที่มีรอยสักเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันก็มักจะเกิดขึ้นกับคนที่มีรอยสัก
ศักดิ์เป็นอะไรท่าทางการแสดงออกก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
ที่เขาเรียกว่าองค์ลงหรือของขึ้น
ผมผมศักดิ์ไม่ได้ศักดิ์
น้องใบตองอย่าโยนไว้สิ ตกใจว่ะ
คุณมีศักดิ์ไหมคะอะไรนะศักดิ์ศรีมีไหมคะ
ศักดิ์ศรีก็ไม่มี เป็นศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้คุณชิสา
ไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรนะค่ะแต่ว่าใครที่มีรอยสัก
บางคนนะอาจจะมีอาการแต่บางคนก็อาจจะไม่มี
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะยังไง
ขอบคุณติ๊กต๊อกของคุณยุทธศิลป์สองด้วยนะที่นำบรรยากาศน่าตื่นเต้นแบบนี้มาให้เราดูกันด้วย

หรือบางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องของความสวยงามก็ว่ากันไปนะครับ